ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal House สร้างบ้านด้วย
สมอง เอ แอนด์ ดับบลิว เรสเตอรอง
สนามบินป่วน หลอกทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่พ่วงเที่ยวญี่ปุ่น

หมื่นเดียวก็เที่ยวญี่ปุ่นได้
สุดท้ายโดนลอยแพร่กลางสนามบิน
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อรัชพร ชลาดล
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

คุณมิ้น จะไปเที่ยวญี่ปุ่นไหม ค่ะ
เนี่ยโปรแกรมเดินทาง สิบเอ็ดถึงสิบหก
เมษาช่วงสงกรานด้วยนะ

ไม่ได้หาตัวง่ายนะโรงแรมก็เต็ม
สายการบินต่างก็เต็มไปโอซาก้า
ไปอยากไป เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ

ใช่แต่ได้ไปเที่ยวเฉพาะที่สนามบินสุวรรณภูมินะ

ไม่ได้ไปโอซาก้านะ

เมื่อวานนี้เราไปที่หมอชิด

ผมก็ไปต่อเลยเนี่ยที่สนามบินสุวรรณภูมิ

เพราะคนเป็นพันถูกลอยแพร่ทิ้งไว้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ

มาจากเหนือเชียงใหม่ก็มี
มาเสร็จมานอนค้างอยู่คืนนึงแล้วโรงแรม
แล้วก็มาที่สนามบิน

บางคนมาจากหาดใหญ่

ใกล้ก็มีชนบุรีปฐุมมีมาหมดครับ
เมื่อวานนี้เป็นพันสนามบินวุ่นวายไปหมด

เรื่องของเรื่องมันมาจากการเสนอ
ขายตรงโดยการสมัครสมาชิก

ซึ่งไอ้ระบบนี้การขายตรงเนี่ย

ที่ผ่านมามีประสบความสำเร็จที่สหรัฐอเมริกาที่ญี่ปุ่น นะฮะ อืม

ทีมนู้นทีมนี้มีการจัดประชุมที่โรงแรมหรู อ่า
และก็แสดงให้เห็นว่าถ้ามี
ถ้าเป็นสมาชิกแล้วประสบความสำเร็จขายได้ดีก็จะ
โอ้โหเดือนหนึ่งจะได้เป็นล้าน
มีบ้านหลังใหญ่ประสบความสำเร็จอย่างคนที่มาบรรยาย
เงินก็วิ่งเข้าบัญชีมีเงินใช้จ่ายสะดวกสบาย

รับเงินไปตลอดไม่ต้องทำงานหนัก
มีบ้านหรูมีรถซุปเปอร์คาร์ขับ
คือการสร้างฝันเนี่ยนะครับ
เป็นเรื่องปกติของการขายพวกนี้

จะพูดเป็นแพทเทิร์นเดียวกันพูดเหมือนกันหมดค่ะ

ทีนี้กรณีของลายนี้คือ

เปลี่ยนมาเจ็ดแปดชื่อแล้ว ใช่

โดนจับที่ละนองพร้อมกับแม่กับป้า
ใช่ค่ะรวมแล้วเนี่ยหกคน
คือญาติเขาเนี่ยห้าคนทีมงาน
ญาติและทีมงานห้าคนแล้วก็ตัวเขาเป็นคนที่หก

ขึ้นห่อส่งมา ใช่ ที่กองปราบ นะ

ไม่รู้ว่าผมจะต้องวิ่งไปที่กองปราบหรือเปล่านะครับ

เมื่อวานนี้พอเจอคนเยอะแยะถูกหลอก
การหลอกเนี่ยวิธีการขายตรงนะครับ

โดยอ้างว่ามียาบำรุงสมอง
เป็นบริษัทใหญ่นะฮะของอเมริกา
อันนี้มีตัวตนจริง มีตัวตนจริงครับเป็นยาบำรุง
ก็อ้างว่าซื้อสองขวดในราคา แปดพันสามร้อย แปดพันสามร้อยแปดสิบ บาท
แต่ต้องสมัครสมาชิกคุณมิ้นต้องสมัครสมาชิก

กระดานไหม เอากระดาน รู้สึกตัวเลขเยอะ กระดาน มา ได้
ผมจะสรุปง่ายแล้วเดี๋ยวค่อยไปดู
ว่าที่เมื่อวานจะเจอพี่น้องประชาชนแล้วผมน่าสงสาร
เพราะคนเขาเดินทางมาเนี่ยที่นอนไม่มี

คือเห็นบางคนนั่งแบบเศร้าทั้งน้ำตาน้ำตาไหล
มากันคือวันสงกรานเขาอยากไปเที่ยว
คือเขาหวังใจว่าเออปีนี้ได้ไปต่างประเทศ

คิดดูแล้วกันวันสงกรานใครจะไม่อยากไป

คือสมัครสมาชิกนะครับสมัครสมาชิกห้าร้อย

แล้วก็บวกด้วยแปดร้อย
แปดร้อยห้าสิบบาท แปดร้อยห้าสิบ อันนี้ค่าอะไรคะ
บาทนี่ก็คือเป็นค่าเรียกว่าหนึ่งสาย

ค่าทีมละแปดร้อยห้าสิบบาทรวมแล้ว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท

อ๋อ อันนี้เป็นค่าแม่ทีมและค่าสาย
อยากจะซื้อสูงสุดได้เจ็ดสาย

เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันไปทำกันยังไง
สมมุติว่าผมเป็นคนขายผมก็จะบอกว่าเนี่ยแค่นี้
เสร็จแล้วก็ได้ยาบำรุงสองขวด
ขวดราคา แปดพันสามร้อยแปดสิบ บาท
รวมแล้วคือ เก้าพัน เก้าพัน เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบบาท เก้าพันเจ็ดร้อย

คือราคาที่ นายโชกุลเนี่ยนายสินแสโชกุลบอกว่า
ราคา เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ผมไม่ได้ขายทัวร์นะ
เพราะถ้าขายทัวร์เนี่ยผมต้องไปขออนุญาต
เป็นบริษัทท่องเที่ยว ถูกไหมฮะมะกุเทศท่องเที่ยว อ่าถูก
ผมไม่ได้ขายทัวร์ผมขายยา

ใช่เป็นโบนัสได้ไปเที่ยว
เสร็จแล้วผมก็หลอกคนกลุ่มเล็กไปจริง
มีการจัดไปจริงเมื่อวันที่ห้าเมษามีการพาไปจริง

ถึงญี่ปุ่นไปถือทงไปถือขวด

เสร็จแล้วก็เอาคนต่างเหล่านี้มาใช้วิธีปากต่อปาก
พูดกันเฮ้ยได้ไปจริงนะมันก็ไม่หลอก
ได้ไปนี่ก็เนี่ยรูปถ่ายมาส่งในไลน์เห็นเลยว่าไปกันจริงเนี่ยที่โอซาก้าที่นู่นที่นี่
เพื่อเอามาเป็นโฆษณาปากต่อปากว่านี่ไม่ได้หลอกเห็นไหมไปกันแล้ว

คือเอาคนกลุ่มเล็กไปตกคนกลุ่มใหญ่
เขาเรียกว่าเอากุ้งฝอยไปตกปลากระพง

ถูกไหมครับคนโบราณเขาบอกว่าเอากุ้งฝอยไปตกปลากระพงก็ทำกันอย่างนี้แหละครับ
เอาคนกลุ่มเล็กไปล่อซะก่อนว่าไปจริงเสร็จแล้วก็เอาไปให้เห็น
ดังนั้นตัว เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทเนี่ยก็คือราคาที่เมื่อวานนี้คนโดนหลอกว่า
เออเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบโอ้โหไปถึงโอซาก้าเลยไม่ไปเหรอช่วงสงกรานต์ด้วย

หอบลูกจูงหลานนัดคนในหมู่บ้าน ทยอยกันมา ยี่สิบ สามสิบ คนเฮโลกันไป
แน่นสนามบินสุวรรณภูมิ อืม
เมื่อวานนี้เป็นการหลอกลวงครั้งประวัติศาสตร์ครับ

และนายสินแสไอ้สินแสโชกุลเนี่ยไม่ใช่ทำมาครั้งเดียวทำมาหลายครั้งแล้ว

แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับปล่อยให้นายคนนี้มันทำได้ยังไง

เป็นธอมแล้วปล่อยให้คนนี้ทำได้ยังไง

ไอ้แปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยสมมุติแล้วกันว่าคุณมิ้น

คืออยากจะแบบว่าอัพตัวเองขึ้นไปเร็ว
อยากจะเป็นแม่ทีมก็สามารถซื้อได้อีกเจ็ดสาย

คูณเจ็ดเข้าไปเมื่อคูณเจ็ดเข้าไปก็เอาแปดร้อยห้าสิบเนี่ยไปขยาย

เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ อ่าไปขายให้ ผมมีญาติหกคนเจ็ดคนผมก็ไปขายให้ญาติละครับ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ อ่าคนนี้มีเพื่อนมาเอ้ยผมขาย หมื่นสอง พัน อ่าอ่าคนนี้มีเอามา อ๋ อ โอ้
ขายหมื่นห้า อ่าตรงนี้กำไรแล้ว ตรงนี้หัวหน้าทีมก็กำไรคือถามเขาว่าแม่ทีมเนี่ยเขาโกงไหมเขาก็อาจจะยังไม่รู้ อ้าว ไปเรื่อยเลยทีนี้
ถูกหลอกไปด้วย แต่ได้กำไร คือเขาก็มองว่าอะ ราคาเต็มเท่านี้อยู่ขายได้เท่าไหร่ก็เอาส่วนต่างไปละกัน ถูกต้องฮะเมื่อวานนี้ก็เลยมีคนซื้อทั้ง เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ซื้อ หมื่นสองพัน ซื้อ
หมื่นห้า เพราะว่าราคานี้เป็นราคาที่หาไม่ได้ในช่วงสงกราน
ช่วงสงกรานคนเดินทางโรงแรมแน่น สายการบินแน่น ใช่
และก็มีการอ้างว่าเหมาไว้แล้ว เจ็ดลำ
ถูกบอกว่าเหมาเครื่องบินทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอ้าง สายการบิน คาเช่แปซิฟิกทางสาย การบิน ทางสายการบิน แต่ละ
สายการบินเช่นคาเท่ไทยอินเตอร์แจแปนก็ ออกมาปฏิเสธว่าไม่มี การบินไทย อืมใช
เพราะฉะนั้นคนก็สับสนครับว่าเขามานั่งรอกัน
คนเป็นร้อยเป็นพันสองโมงแล้วสี่โมง
บอกสี่โมงเลื่อนไปเจ็ดโมงทุ่มหนึ่งสามทุ่ม
ก็รู้ตัวแล้วล่ะครับว่าถูกหลอกนะครับ
เมื่อวานนี้สภาพของสนามบินสุวรรณภูมิ
จึงมีความวุ่นวายสับสนอลละหมาน
จนกระทั่งถึงขนาดรัฐมนตรีกระทรวง ท่องเที่ยวนะครับ

ก็มาบัญชาการด้วยตัวเองที่สนามบิน
คือต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเห็นภาพที่คุณชูวิทย์ไป ไลฟ์นะคะ นะครับครับ
เต็มไปหมดครับเพราะไปไหนไม่ได้แล้วถามว่าคนเขาไม่เคยผมถามดูมีคนหนึ่งมาจากหาดใหญ่เขา บอกเขาเพิ่งมากรุงเทพครั้งแรกอะ แล้วไม่ได้ มาคนเดียวนะครับมากันทั้งหมู่บ้าน หมู่บ้านนะฮะคือหมายความว่าในในหมู่บ้านเนี่ยมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ชวนกันมา ยี่สิบสามสิบ คน คเออโอ้โฮ เป็นประสบการณ์ที่ช้ำใจเลยอะหมู่บ้านเหรอคะ? โอ้โฮนหนึ่งก็เป็นทนายอยู่ที่เชียง
ใหม่ที่ผมคุยด้วยส่วนอีกคนนึงก็

ไม่ใช่ว่าเป็นการขายทัวร์นะเป็นการให้โบนัสนะครับเอาไปแล้วก็ไปเที่ยวคนก็ไปมาแล้วนะ อ่า
คือเมื่อวานนี่คุณผู้ชมมีคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มา
คุณคุณชุวิตบอกว่ารู้ไหมว่าคนโดนหลอกเนี่ย
อายนะเสียหน้าด้วยเสียเวลาเสียอารมณ์เสียความรู้สึก
กลับบ้านยังถูกคนที่บ้านเยาะเย้ยถากถางว่าโง่บ้าง
ไปกินอะไรไหมข้าวต้มได้โง่อย่างนั้นอย่างนี้
คือเขาก็บอกว่าอยากให้เห็นใจเมื่อวานคุณชุวิตก็ได้คุยกับคนที่ตกเป็นเหยื่อด้วยใช่ไหมคะ
ก็นี่แหละครับที่ผมบอกว่าบางคนเขาไม่อยากเปิดเผยหน้า
เขาขายหน้าวันสงกรานเนี่ยมาโดนหลอกอะ
เอาอย่างนี้ละกันนะครับท่านผู้ชมครับคือคนต่างเหล่านี้
เขาไม่ได้หวังจะไปทำเงินนะฮะจากการขายตรงจากได้เปอร์เซ็นต์
คอมมิชชั่นเขาไม่ได้หวังอย่างนั้นฮะเขาหวังว่าเออ
ซื้อ เก้าพันเจ็ดร้อยสิบ เขามียาบำรุงให้สองขวดแล้วได้ไปเที่ยวด้วย
ก็วันสงการก็ชวนเพื่อนไปชวนลูกไปผมเห็นแล้วสงสารมากนะฮะ
คืออย่าไปคิดว่าเขาโลภไม่ใช่โลภครับ
คือเมื่อวานนี้เขาอยากจะไปเที่ยว ถามว่าเขา ผิดไหมครับ ใช่ ค่ะ
วันสงการทุกคนก็อยากเที่ยวแล้วครับอยากพาครอบครัวไปเที่ยว
ผมเห็นแล้วเนี่ยผมเห็นใจแล้วเขามาจากต่างจังหวัด
คุณมินครับมาจากหาดใหญ่มาจากเชียงใหม่
มาจากอุบลถามว่าแล้วเขากลับบ้านยังไง
เมื่อวานนี้มีรถให้เขากลับไหม
คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าไปฟังกันอีกสักครั้ง

เขาหวังใจจริงว่าเขาจะได้ไปเที่ยว
ไม่ใช่ทุกคนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นได้เมื่ออยากจะไป

สนับสนุนโดย นิสสันนาวาร่าคิงแคป
คู่หูเท่าแก่ แกร่งเกินพิกัด

คนมาจากไหนอะ
เมืองชลแล้วซื้อตั๋วเท่าไหร่ ตัวเท่าไหร่ ไม่ไม่ไม่ แฟนเขาจัดการ แฟน แล้วแฟนอยู่ไหนอะ คนนู้นเหรออ่าไปดูไปดูไปอ่าไปดู เฮ้ยบอกว่าอะไรเป็นประสบการณ์ มากี่คน ยี่สิบคนมาจากไหน
มาจากปฐุมพูดง่ายไปกันยี่สิบคน
จะไปที่ญี่ปุ่นไปที่ญี่ปุ่นซื้อตัวทัวร์มาเท่าไหร่ไม่เป็นไรเท่า

ซื้อกับใคร ซื้อกับคุณปริญญาทองสุข
เขาให้ ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ เขาก็บอกว่าอ่าเราสมัครอ่าเราหมื่นหนึ่งเนี่ยมันจะมีค่าสมัครอยู่ในนี้ แล้วก็ทำไมถึงถูกเพราะเขาเอางบโฆษณาเนี่ยมาจัดตรงนี้ เอาทัวร์ไป เพราะว่าอ่าพวกเราเนี่ยสมัครจะเป็นจะเป็น อ่า อ่า
สมาชิก เป็นยังไง สมาชิก ซื้อเลยใบละหมื่นห้า ซื้อเลยอ่า
นี่ซื้อเลยก็ไม่ได้ไป มากี่คน นี่ซื้อ ไม่ได้ไปเจ็ดคน เจ็ดคน
เท่าไหร่ แสนห้าพัน นี่นี่ซื้อเท่าไหร่ หมื่นห้า คนละใบละหมื่น แล้ว
รับปากว่าจะไปญี่ปุ่นกี่วัน วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก ก็จ่าย
คนมาจากไหนครับ มามาจากสาธุนี่เจ็ดคนเมื่อกี้ยี่สิบคน
ไปสามคนแล้วก็ใช้วิธีการยังไงครับซื้อ ก็คือตอนแรกแม่ทักเข้าไปแม่ชีเขาบอกว่า
มีโควต้าสิบคนไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นโปรโปรบริษัทจะไปไหม แล้วแม่ก็ตกลงโอนเงินไป อ๋อ ครับ
ไม่เชื่อตั้งแต่แรกไงก็เลยต้องตามแม่มา อ่าแล้วแล้วแล้วเราจ่ายไป

เท่าไหร่ครับ ไปกันกี่คน ไป สามหมื่นค่ะ สามคน
กันสามคนพ่อ พ่อแม่หรือ แม่ ไม่แม่แล้วก็เพื่อนแม่ค่ะ
และเพื่อนแม่ตอนนี้สามคนครับ คนละ

ไม่ได้ไป ค่ะหนูเคยทักไปขอเงินคืนแล้วแม่ทีมไม่คืน เพราะแม่ท อะ
บอกว่าถ้ายกเลิกต้องยกเลิกทั้งทีม โอเค

ไปสมัครในบริษัทอะไรเขาหรือเปล่า ไม่เคยเขียน ไม่เคยเขียนเอกสาร อะไรสัก ใบเลย

พวกขายตรงใช่ไหมฮะที่ก็มีพาลูกทีมมา

นะครับไม่ใช่ทัวร์นะครับเป็นบริษัทแชร์ลูกโซ่นี่แหละให้ขายของและก็มีเป้าเป็นสมาชิกแล้วก็ให้ให้สมัครมาจ่ายเงินหมื่นหนึ่งแล้วก็บอกว่าจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่น
นี่คือนี่คือสิ่งที่พี่น้องมีหลายจังหวัดครับที่เชียงใหม่เมื่อกี้ผมถามดูอยุธยาปทุมธานี มีกันหมดครับ
อ๋อมีแม่ทีมมาชวน ชวนยังไง บ้างครับ มีแม่ทีมมาชวนว่า ก็คือบอกไปเที่ยวญี่ปุ่นไหมแล้วก็ได้ยาบำรุงสมองหนึ่งขวด อ่าไม่มันไม่ใช่เป็นการอ่าแบบ ทัวร์ บอกเป็นการเป็นสมาอ่า อ่า
ไปโอซาก้านี่คือโปรแกรมทัวร์

เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยมาให้ข้อมูลหน่อย

เราก็ต้องพูดให้กับสังคมเขารู้
จะได้เป็นข่าวว่าเออจะไม่ถูกหลอกอย่างเรา

ประมาณสัก ร้อยเจ็ดสิบห้าคน

อันนี้คืออันนี้คือมาแบบว่าของกระทรวงจัดมาค่ะกระทรวงกระทรวงฮะ
กระทรวง กระทรวงอะไรคะ เดี๋ยวนะคะ

มาเนี่ยมาเนี่ย ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจะเปิดรายชื่อให้เขาดู
อันนี้ก็เป็นผู้เสียหายอีกท่านหนึ่งนะครับ

ประมาณ กระทรวงอะไร แม่เขามาจากกระทรวง
มีเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขก็ถูกหลอกมา

ก็ สี่สิบห้าสิบคน
อันนี้คือรายชื่อนะรายชื่อประมาณสองร้อยกว่าคนในในทีมหนูนะ

ทีมหนูเนี่ย ประมาณถ้าเนี่ยอันนี้คือสองร้อยสี่สิบเจ็ดคน

อันนี้จำนวนรายชื่อนะครับสองร้อยสี่สิบเจ็ดคนที่มาวันนี้
สองร้อยสี่สิบเจ็ดคนแล้วก็อีกลำนึงจะอยู่ที่เนี่ย

ก็คือสองร้อยสี่สิบเจ็ดคนที่มีรายชื่ออยู่ในนี้

ซึ่งคุณเป็นคนพามานั่นแหละนัดหมายกันในทีมในทีมนะเป็น

ไม่ทราบเลยแต่ละคนจะไม่ทราบแต่ว่าบ้านหนูมาหกคน อ๋อ

นี่แหละครับนี่ก็อีกหกคนครับและก็มีอีกจำนวนมากที่วันนี้
โดน ผมถือว่าจะหลอกลวงได้ไหมตอนนี้พูดได้หรือยังเพราะว่าขยับนะครับ
เพราะว่าเขาเขาเขาบอกเหมือนจะว่าจะมีเสื้อทีมมีเสื้ออะไรให้อย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ไม่ได้ โอเค แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ให้ทำอะไรบ้าง ก็คือให้ส่งหน้าพาสปอร์ตไป อ่าส่งไป
ส่งไปเรียบร้อยแล้วคือเราก็กลัวว่าเขาจะเอาหน้าพาสปอร์ตเราไปทำอะไรหรือเปล่า ใช่ เจ้าหน้าที่ขอใช่ไหม
คุยกับใครหรือยังครับ ผมเป็นทนายเหมือนพี่นี่แหละ พี่หน้า

คือเขาเอาหัวหน้า
ทีมไปก่อนแล้วหัวหน้าทีมอะ

โดนด้วยพี่ โอเค
ผมต้องไปจดร่วมยังไงพี่ก็พึ่งบารมีพี่ด้วย โอ้โห
เย็นเอาละครับมีคนอื่นที่ถูกหลอกอีกบริเวณนี้อีกเยอะ
นะครับ โดนไปเท่าไหร่ อ่าเฉพาะค่าทัวร์ เก้าพันเจ็ด
ร้อยสามสิบและค่าเดินทางค่าเตรียมการค่าที่เราต้องจ้างคนอื่น
ทำงานแทนเราพี่รู้ว่าเป็นทนายต้องจ้างคนทำงานแทน
มันเท่าไหร่พี่ เอาละรู้แล้วเพราะว่าผมไปถามทางนู้นมา
บางคนก็โดนเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บางคนก็โดนหมื่นนึง
มีคนหมื่นห้าอันนี้ติดต่อเขาจากหัวหน้าทีมทางไลน์เปล่า
คนสนิทรู้จักกันผมไม่ได้ว่าหัวหน้าทีมหรอก
เขาก็โดนหลอกมาเหมือนกันเขาอะก็โดนจ่ายเก้าร้อยเจ็ดสิบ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
ใช่ใช่อันนี้มันเป็นทัวร์อันเดียวกันเขาส่งให้ผมนี่แหละ
อันเดียวกันอันนี้แหละ เดียวกันนี่เนี่ยไป
ซาก้านี่แหละอันเดียวกัน ไม่อายครับที่โดนหลอก อ่าไม่
ผมไม่อยากให้ประชาชนคนไทยโดนหลอกอีกต่อไปแค่นั้นเองผมไม่อายครับที่
โดนหลอกจริงๆจะอายทำไมโดนหลอกแล้วอะ มีใครโดนหลอกอีกไหมครับ
มีเยอะเลยค่ะ เลยเยอะมาดิเอานี่มาเลยเอาเลย
ใครโดนใครโดนอีกเอามาเลยมาเลย เราไปเจอทัวร์นี้ขึ้นมาได้ยังไง
ใช่ช่วยบอกให้ประชาชนเขารู้หน่อย ก็คือแบบว่าหนูรู้จักกับป้าอีกคนนึงค่ะ
เขารู้จักแล้วลูกชายเขาเหมือนว่าทำอยู่อย่างนี้เหมือนกัน
เขาก็เลยแนะนำแล้วเขาก็มาชวนให้ไป จ่ายไปเท่าไหร่แล้วครับ ของหนู
หมื่นนึงค่ะ คนละหมื่น ใช่หมื่นหกอันนี้ที่บ้านมาห้าค่ะห้าคน มาจากไหนครับ
อยู่สีลมกับรังสิตค่ะ โอเคมากันห้าคน ใช่ หมื่นห้าคนละหมื่น คนละหมื่นห้า
อันนี้โดนเท่าไหร่ครับ หมื่นหก อันนี้ก็ห้าคนห้าคน หมื่นหกค่ะ กี่คนคะ
นี่ก็โดนไปห้าหกเจ็ดแปดหมื่นแล้ว โดนไปสองหมื่นห้า โดนไปสองหมื่นห้า
แล้วก็แล้วก็จะบอกไหมครับว่าติดต่อมายังไง ก็ติดต่อมาทางไลน์ใช่ทางไลน์เหมือนกัน
ก็เหมือนกับว่าเขาก็ประมาณว่าเป็นคนรู้จักกันแล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยทำอย่างนี้อย่างนี้อยู่
แต่ว่าเขาไม่ได้มาขายของเราเขาประมาณบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีอย่างนี้นะ
ไปเที่ยวด้วยกันไหมไอ้ที่จ่ายไปเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเหมือนเหมือนขายของอะ
แค่จะบอกว่าเออเดี๋ยวไปเที่ยวเนี่ยมันเหมือนช่วยออกช่วยกันอะไรอย่างนี้
คนละรูปแบบใช่ใช่อันนี้เลยค่ะใช่ใช่คนละรูปแบบค่ะคนละรูปแบบกัน
ยังไงครับ ของหนูเป็นแบบว่าหนูมีเงินในแบบ barter trade อย่างเงี้ย
เขาบอกว่าใช้บาร์เตอร์เทจได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินสด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
รวมแล้วมันจะสามหมื่นเราก็เลยไปเพราะว่าปกติใช้ barter trade ไปเที่ยวอย่างนี้
เป็นประจำอยู่แล้วมันก็ไม่มีปัญหาค่ะ อ๋อ barter trade นี่มันเป็นยังไง?
มันจะเป็นเหมือนว่าคนเหมือนว่าคุณทำธุรกิจนี้คุณทำธุรกิจนี้มาขายของกัน
แต่ว่าเหมือนแลกเงินกันแลกเงินเงินจะอยู่ในออนไลน์อะค่ะเหมือนว่าคุณไปสร้างบ้านของหนูทำธุรกิจบ้านใช่ไหมคะ

ทีนี้เวลาใครที่ธุรกิจทัวร์เขามาอยู่ในเทจอย่างนี้
ก็เหมือนว่าใช้เงินสดครึ่งหนึ่งใช้เงินในเทนั้นครึ่งหนึ่งได้ค่ะ
โอเคเข้าใจแล้วอันนี้มีหลายวิธี ของคุณวิธีไหนครับใช่
เหมือนกับว่าแค่มาชวนว่าไปเที่ยวไหม
พอดีมีคนทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าที่จ่ายไปเนี่ย
เป็นแค่เหมือนกับช่วยค่าทัวร์ไม่ได้แบบว่ามาขายทัวร์หรือชวนไปขายของ
ใช่ ค่าซื้อสินค้าอะไรอย่างนี้ไหมคะ
แต่ของเราไม่ได้ให้ชวนซื้อสินค้าค่ะอารมณ์ประมาณเหมือนแบบว่า
เนี่ยเขาจะไปเที่ยวกันอยู่แล้วไปด้วยกันไหมเหมือนแค่มาช่วยจ่ายนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่ แต่อันนี้ของหนูคล้ายๆเหมือนจัดทัวร์
แล้วก็ส่งข้อมูลมาไทม์ไลน์อะไรอย่างนี้
อันนี้มาถึงตอนห้าโมงเย็นค่ะ ไม่เจอใคร แล้วเจอหัวหน้าทีมหรือเจอ
เลย ไม่เจอหลอกแล้วก็หลอกให้เขามาเจอตำรวจให้ตำรวจเข้าไปสอบสวน
แต่เขาก็ยังแบบว่ายังแบบหน้านิ่งแบบว่ามีทัวร์แน่นอนแล้วยังส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มว่าแบบว่าเดี๋ยวแบบ
เปลี่ยนไปบินพรุ่งนี้บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่มีเครื่องบินสามลำแล้วก็เอ๊ะไม่ใช่แล้ว
ใช่แต่เราก่อนหน้านี้ประมาณสามวันสี่วันเราก็พยายามแบบว่าขอไฟล์บินเพราะว่าเราจะไปทำประกันเดินทางอย่างนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่ต้องไม่มียังไม่มีเพราะยังไม่มีเพราะแบบบินไพเวทแล้วก็แบบสงสัยสงสัยแต่ว่าเราก็เสียเงินไปแล้ว
แล้วก็แบบพยายามติดต่อเขาตลอดเหมือนแบบไม่ให้เขาแบบรู้สึกว่าเรารู้สึกใช่ แต่เราก็แบบจนกระทั่งสามทุ่มแล้วแบบว่าเขาก็แบบว่าตอนแรกเขานัดชั้นหนึ่ง
แล้วทีนี้ข้างบนมีปัญหาเราก็เลยแบบเริ่มรู้แล้วเราก็เลยโทรหาเขาว่าเขาอยู่ไหนเหมือนแบบว่าจะแบบขอเอกสารหน่อยนู่นนี่นั่นเขาพยายามแบบบ่ายเบี่ยงไม่ให้เจอ
พยายามเหมือนบ่ายเบี่ยงว่าเหมือนแบบเดี๋ยวติดธุระอยู่นู่นนี่นั่นเราก็เลยแบบพี่คะแต่แบบสำคัญมากหนูต้องเอาเอกสารคืนเพราะเอกสารผิดชุดแบบอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็หลอกเขามา

เพราะว่าเหมือนเราติดต่อมีหลักฐานกันทางไลน์ทางเฟซบุ๊กอะค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนมาประสานงานใช่ไหมครับ
ยังมีมีของการท่าก็มีเริ่มแบบว่าให้ลงชื่อ
เราก็เหมือนมีของตำรวจการท่องเที่ยวก็ให้ลงชื่อไว้

อันนี้เพิ่งจะลงมาเพราะว่าเหมือนเขาก็เลื่อนมา
เรื่อยบอกว่าตอนแรกเราบอกว่าเช็คอินเป็นทุ่มนึง คุณ
เวลาที่เขามาติดต่อคนนี้เขาติดต่อคนอื่นด้วยไหม
หรือว่าเขาติดต่อกับคุณคนเดียวเวลามาที่นี่
เขาติดต่อเขาเหมือนว่าจะมีแบ่งทีมกันว่า

พอไปเขาก็เจอรับเอกสารเรารับพาสปอร์ตรับบัตรประชาชนเราปกติ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนนะเพราะว่าเหมือนไฟล์ดีเลย์

เลื่อนไปเรื่อยใช่ล่าสุดนี้บอกว่าเก้าโมงเช้า

บอกว่าบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่นั่นแหละ

เดี๋ยวผมมาตามเดี๋ยวขอเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วย
โอ้โหทัวร์นี้ซื้อวันนี้บินวันไหนคะ
คืออย่างนี้ เขาเนี่ยบางคนก็รู้สึกว่าขายหน้า
นะว่าโดน หลอก ซึ่งบางคน เนี่ยอย่าง อย่างอย่างท่านสุภาพบุรุษ อืมใช่ มันเสียหน้า ไง
เมื่อกี้นี่ก็บอกว่าเขาไม่อาย เป็นทนายด้วยนะ
เป็นทนายเขาไม่อายเขาถูกหลอกเขาโดนไปด้วย
จริงเนี่ยเรื่องนี้ต้องช่วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ต้องพูดให้ฟังซะก่อนว่าวิธีการต่างเหล่านี้มันซ้ำซาก

คือจะพูดโน้มน้าวให้เห็นว่ามีชีวิตดีนะ
มีหลายวิธีที่จะได้เงินอะไรต่างเหล่านี้
มันเป็นแพทเทิร์นที่จะใช้กล่อมเกลาคนที่หลงเชื่อ
โดยการอ้างสินค้าบางประเภท
จะเป็นยาบำรุงก็ดีหรือจะเป็นทองคำหรือจะเป็นอะไรแล้ว
แต่ทีนี้เรามาพูดอย่างนี้ฮะ
คนต่างเหล่านี้โดนมาคนอื่นก็เคยโดนมาก่อน
โดยสินแสโชกุลเนี่ยก็เคยทำมาหลายครั้งแล้ว
ใช่ค่ะคือจริงตั้งแต่ปีห้าสี่นะคุณผู้ชม
จนถึงห้าเก้า ห้าปีเนี่ยมีเออขออภัยห้าห้าถึงห้าเก้า สี่ปี

คดีเกี่ยวกับทรัพย์หมดเลยทั้งเรื่องเช็คเรื่องช่อโกงแบบนี้

หลักการสำคัญคือไม่ว่าไม่ใช่เป็นการขายทัวร์ อ่า เออ

ไม่ใช่ครับคือใช้วิธีการหลีกเลี่ยง
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นการขายทัวร์เนี่ยก็คือเดินทาง
มีเดินทางมามีการขายเพื่อให้เดินทางถ้าเป็นทัวร์
แต่นี่ไม่ได้เป็นทัวร์นี่เป็นการขายสินค้า

คือจริงต้องยอมรับต้องบอกก่อนว่าเราเห็น
ในโลกออนไลน์เชื่อว่าหลายคนเห็นในฟีดเฟซบุ๊คว่า
มันมีธุรกิจขายตรงแบบนี้ที่เป็นแบรนด์อื่น

หรือว่าธุรกิจขายตรงที่ไม่ดีไปซะหมด

ก็ปลาเน่าตัวเดียวมันก็เน่าทั้ง่ คอกนะครับ ใชอืม
ธุรกิจขายตรงที่ดีเขาก็มี
ที่ทำถูกต้องเขามีแน่นอนล่ะครับ
แต่ไอ้พวกนี้เนี่ยถือโอกาส
และเอาความที่คนอยากเดินทางไปต่างประเทศในช่วงสงกรานต์

เจ็ดลำลำละสามร้อยคิดดูครับ

ตกใจตรงนี้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวง

หลอกยันเจ้าหน้าที่กระทรวงนี่ค่าราชการใช่ไหมคะ

ทั้งนั้นค่าเสียหายเนี่ยผมว่ามีมูลค่าเป็น

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปดูสิครับว่า
ในเบรกต่อไปเราจะมาสรุปว่าถ้าอย่างนี้

คุณผู้ชม ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ไม่ต้องการ ไม่หวน

คุณผู้ชมอย่างที่เคยบอกไปนะคะว่า

มีคดีติดตัวทุกชื่อเลยแต่ว่า

ยังหลุดรอดมาจนถึงครั้งนี้ได้
และครั้งนี้จะรอดอีกไหมโดยอ้างว่า

เป็นการแถมให้เป็นการโบนัส

ยาบำรุงเป็นสมาชิกอะไรต่าง

เงิน เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทสำหรับ
คนบางคนก็อาจจะแหมไม่เยอะ

แล้วก็ไม่อยากจะไปเล่าขานบอกให้ใครฟัง

เที่ยวนี้แหละครับ
ถ้าจะไม่ยอมแล้วล่ะครับเพราะวันสงกรานต์
ในวันสงกรานทำในช่วงสงกราน

ผมบอกได้เลยว่าเกินห้าคน
คุณมินครับเกินห้าคนเป็นการ

ใช่คือต้องบอกก่อนว่าทุกคดีที่บอกว่ามีคดีติดตัวทุกชื่อที่เขาเปลี่ยน
มีหมายจับด้วยแต่หมายจับถูกถอนออกหมด
เพราะว่า เขาคืนเงิน เคลียร์ได้ จะคืนเงินไงก็ค่าเสียหายก็จ่ายเงินคืนให้ก็เป็นการถอน
แต่ทีนี้การช่อกงประชาชนเนี่ยถอนแจ้งความไม่ได้คือเกินห้าคน
มูลค่า ห้า ล้านนี่ก็จะส่งให้กองปราบ ถ้า ห้า คนฉ้อโกงประชาชน
ในกรณีแบบนี้อย่างที่ผมบอกแล้วครับคดีหมื่นปีอีกแล้วครับ
ยอมความไม่ได้ ใช่ไหมคะ เพราะว่า ไม่ยอมความไม่ได้ครับ
คนกรณีของยูฟันจำได้ไหมครับ

โดนไปกรรมละห้าปีหมื่นกว่าปีอันนี้คงหมื่นห้าพันปี สองพัน ไม่รอดครับเพราะว่าอันนี้ความผิดก็สำเร็จแล้วครับ มีคนผู้เสียหายตกลงคุณชูวิทย์ไม่รอดชัวร์ อ๋อ
ลอนะครับแล้วก็มีการแจ้งความ
มีเลยห้าคนเมื่อไหร่ทีนี้เมื่อวานนี้นะครับก็ในระหว่างที่วุ่นวายสับสนกันอยู่เนี่ยก็ถ้าเกิดมีการแจ้ง
ความเลยเนี่ยมันก็จะสะดวกแต่นี่เขาก็บอกแล้วว่าผู้เสียหายไปแจ้งความที่ภู
จะมีการรวมคดีมาที่กองปราบโดยทันที

เพราะว่าไม่จำเป็นเพราะว่าถ้าเกิดไปแช่งที่ภูมิลำเนาตัวเองนะ

เดี๋ยวก็จะยุ่งกลับไปกลับมาก็คงไม่มีใครมาหรอกครับ
เพราะเมื่อวานนี้มาก็เสียความรู้สึกเสียสตางค์ด้วยนะครับ อืม
ต้องมานอนค้างสนามบินเอาลูกเอาหลานมา
ก็คนทุกคนอยากจะกลับบ้านกันหมดนะครับ

เครื่องบินกลับจะกลับหาดใหญ่จะกลับเชียงใหม่

ถูกคือต้องบอกว่า มันใจร้ายมากนะ นะครับ
มันเป็นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของครอบครัว

แต่หลอกวันสงกรานนี่มันน่าเจ็บใจมาก
ดังนั้นก็คงจะมีการแจ้งความดำเนินคดี
และตำรวจตอนนี้ก็นำตัวขึ้นเฮลีคอปเตอร์มาแล้ว

จับตัวมาได้แล้วก็ขึ้นจากที่ละนอง
มาพร้อมกับญาตินะครับจับตัวมาได้รู้สึกว่า

ไม่รู้จะเรียกชื่ออะไรเพราะเปลี่ยนชื่อมาเจ็ดแปดรอบ
เปลี่ยนทั้งชื่อเปลี่ยนทั้งนามสกุลนะครับ
มาพร้อมกับอีกสี่คนนะครับ
ก็จะมาถึงกองปราบประมาณสักสองทุ่มครึ่งสามทุ่มนี่แหละครับ
เวลาที่ผมหมดพอดีเนี่ยก็
คุณมิ้นเดี๋ยวผมตีแสกหน้าเสร็จต้องไปที่กองปราบไปดูซิเป็นยังไงนะครับ
ทีนี้คดีอย่างนี้
มักจะมีการ ถ้าเป็น คดีช่อโกงกันคนต่อคนมันถอนกันได้
แต่คดีอย่างนี้เมื่อก่อให้เกิดความเสียหาย
ในลักษณะแบบนี้เกินกว่าห้าคนเขาเรียกว่าการช่อกงประชาชน
คุณมินครับกรณีอย่างนี้ถ้าสารตัดสินแล้วเนี่ย
ก็มักจะเป็นหนึ่งในคดีที่ไม่ได้อภัยโทษ

ช่อกงประชาชนถือว่าทำความเสียหายกับประชาชนจำนวนมาก
คดีอย่างนี้สมมุติสารตัดสินลงยี่สิบปีก็เต็มยี่สิบปี
กับคดีข่มขืน ประทุษร้ายสองคดีนี้แหละครับอืม
ที่จะไม่มีการให้อภัยครับเพราะถือว่าเป็นการทำร้ายสังคมนะครับ อืม
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าวันนี้นะคุณผู้ชมอยากจริง
อยากที่จะให้คนไทยได้ตาสว่างกันนะคะ กับประเด็นที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เพราะ
ปะถูเก้าพันกว่าบาทเนี่ยมันมีวิธีพูดนะฮะ
มันบอกว่าเอาเงินเนี่ยแทนที่จะไปเงินจากบริษัทยาที่แคนาดาเนี่ย
อารีเซียนเนี่ยเขาให้งบมา
ก็แทนที่จะเอาเงินไปจ้างพวกเซเลปอะไรต่างเนี่ย
ก็เลยเอาเงินมาที่ไม่ได้โฆษณาเนี่ย
เอามาใช้ในการให้คนไปเห็นไปที่ญี่ปุ่น
แล้วก็ไปชูป้ายทำเอาสักสี่สิบห้าสิบคน
กลุ่มเล็กเอาไปชูป้ายไปชูยา
ให้เห็นที่ญี่ปุ่นจริงแล้วก็ส่งไลน์กัน
เพราะว่าคนเนี่ยยังเชื่ออยู่เลยนะ
บอกให้เขาญาติเขาไปจริงเนี่ยยังถ่ายรูปส่งไลน์มาเลย
ต้องยอมรับว่ายุคนี้เป็นยุคแห่งโลกข้อมูลข่าวสารก็จริงนะคะ

ที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่เข้าถึงข้อมูลข่าวสารเหล่านี้
แล้วเท่าที่เห็นนะคุณผู้ชมก็ตาสีตาสา
ประชาชนตาดำจริงแล้วคือบางทีเขาไม่รู้เรา
ที่เป็นคนที่เข้าถึงเนี่ยเรารู้ว่ามันเช็คได้มันตรวจสอบได้
ว่าราคามันไม่สมเหตุสมผลไปเชื่อได้ยังไง
ในกรณีนี้คนที่ไปเนี่ยเป็นส่วนมากจะมีอาวุโสหน่อย
ส่วนมากจะลูกเตือนบอกมันไปได้หรือพ่อไปได้หรือ

เมื่อวานนี้ก็เจอครับเพราะว่าเด็กจะเป็นรุ่นหน่อย

ถ้าบ่อยไหมที่จะไปกับญาติพี่น้อง
ไปกันสิบยี่สิบคนไป สนุกสนานเฮฮาเดินทางไปต่างประเทศเออ
มันเป็นความฝันนะครับแล้วคนบางคนไม่เคยมากรุงเทพด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะคือต้องบอกก่อนว่าไม่อยากที่จะให้ซ้ำเติมถูกหลอก
เขาก็เจ็บช้ำพอแล้วนะและอย่างที่บอกว่า
มันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเม็ดเงินบางคนไม่ได้ทำงานประจำ
ไม่ได้มีเงินเก็บเงินสองสามเดือนไปเที่ยวญี่ปุ่นได้แล้ว
ไม่ใช่ทุกคนที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ในช่วงเวลาที่ตัวเองอยากจะไป
เพราะฉะนั้นเขาก็หวังใจว่าเออครั้งนี้แหละ
ไปในราคาที่เราเอื้อมถึงไปในราคาที่เราจะสามารถ
ไปเที่ยวต่างประเทศได้อีกหลายคนพร้อมครอบครัว

ดังนั้นจะต้องระมัดระวังเต็มที่แล้วครับท่านผู้ชมครับ
ไว้ใจไม่ได้ถ้าเห็นอะไรที่ผิดปกตินะครับ
ขายสินค้านะแล้วก็จะแถมนู่นแถมนี่
พาไปเที่ยวอะไรต่างอย่าเพิ่งจ่ายสตางค์

ในกรณีอย่างนี้สามารถเช็คที่สคบได้
คุ้มครองผู้บริโภคใช่ไหมคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคว่ามีการจดทะเบียนขายตรงกันหรือเปล่า ค่ะโอ้และที่สำคัญบริษัทนี้ Wealth Ever ไม่ได้จดทะเบียนเป็น ธุรกิจขาย ตรงเพิ่งจด ไม่ ได้จด นะ แล้วไปจดอยู่ที่นครสวรรค์เมื่อวันที่ยี่สิบหกมกรา ไม่กี่เดือนก่อนนี้เองครับ ใช่

ถ้าคุณผู้ชมได้ดูข่าวค่ำเป็นบ้านหลังเดียวค่ะ

ทีนี้ถามว่าจะรู้ได้ยังไง

เดินทางไปญี่ปุ่นห้าวัน เก้าพันเจ็ดร้อย เนี่ย
แล้วก็อ้างว่าซื้อยาบำรุงสมองสองขวดแล้วได้ไปเที่ยว
แหมผมจะพูดจริงนะคุณวินนะ ค่ะ

คือบางทีพอมันเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนสนิทเป็นเพื่อนเป็นญาติ

วันนี้ญาติไปมานี่ เขาส่งรูปให้ดู คนเป็นญาติกันเลยถูกไหมคะ มัน

ก็เอาจากเอากุ้งฝอยตกปลากระพงแล้วครับ
อย่างที่ผมบอกก็เอาคนน้อยไปโชว์ให้ดูซิก่อน
แล้วก็เอาคนหมู่มากนี่ไปสองสามพันเอาคิดคนละคนละพันเนี่ยเท่าไหร่แล้ว

ยี่สิบล้านค่ะ นั่นน่ะสิครับแล้วยังมีอย่างอื่นอีกอะ
ที่จะขายขยายไปเครือข่ายอะไรของเขาไปอีกเยอะแยะ
ดังนั้นขอเตือนท่านผู้ชมนะครับให้ระมัดระวังให้ดี
ในลักษณะการขายแบบนี้เนี่ยจะเชื่อใจและก็จะหลงเชื่อ
โดยเฉพาะคนที่ซื้อเป็นสมาชิกเนี่ยจะขายใครก่อนรู้ไหมคุณมิ้น
ขายญาติพี่น้องก่อน คนใกล้ชิดก่อนฮะ คนใกล้ชิด
จะขายคนใกล้ชิดก่อนอยู่เสมอล่ะจะไม่ว่าจะไปหลอกใครได้
มันต้องหลอกเพื่อนมันจะไปขายเพื่อนขายญาติพี่น้อง
คนใกล้ชิดเสียก่อนและก็กลายเป็นว่า
แม่มองหน้ากันไม่ติดขายกัน ไปแล้วเนี่ยโดนหลอกขึ้นมา ใช่ อืม
ไม่ใช่เรื่องจริงซึ่งจริงบางคนไม่รู้นะครับ
เป็นพวกแม่ข่ายทีมงานต่างบางคนก็ไม่รู้บางคนก็หลงเชื่อ
แล้วคนพวกนี้แม่มันพูดเก่งน่าดูเลย
ขายฝัน เออมันขายฝันมันพูดนี่
เห็นไหมทำมาแล้วนะเนี่ยทำมาเนี่ยเหนื่อยนะเนี่ยดูสิยังไม่ได้นอนเลย
วันที่ห้าเมษาก็เพิ่งทำมาทำสำเร็จแล้ว
เรื่องต่างเหล่านี้มันเป็นนิยายซ้ำซาก
ผมเองเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนจำอยู่ในคุกก็เจอครับ

ใช้ชีวิตดีเกษียณตอนสามสิบอะไรต่างเหล่านี้
คนเชื่อนะครับเพราะเชื่อไปแล้วก็ไป
แล้วก็ไปเสียสตางค์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างนี้โดยตลอด

ค่าเป็นเครือข่ายเป็นแม่ทีมอีกแปดร้อยห้าสิบนะครับ
ซื้อของแล้วก็เอาไปขายถ้าขายได้เยอะก็ได้อีกเท่านึงกลับมา
ยิ่งขายได้มากได้ทัวร์ไปเที่ยวยุโรปบ้าง

คือใครจะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าโรคหรือว่าจะเรียกว่าอะไร

แต่ว่าวันนี้สิ่งที่เรามาพูดเราไม่ได้ต้องการซ้ำเติมหรืออะไร
เราอยากที่จะให้คนไทยตาสว่างพร้อมกันนะคะเรื่องนี้

มันเป็นการหลอกลวงด้วยเอาความเชื่อเอาความอยากสบาย
ทุกคนอยากสบายทั้งนั้นอันนี้ต้องยอมรับนะคะ
เพราะฉะนั้นคนหลอกยังไงก็ผิด

อย่างที่บอกว่าเรามาช่วยกันทำให้ทุกคนตาสว่างพร้อมๆกันดีกว่า
สำหรับใครที่รู้อยู่แล้ว
ช่วยบอกกล่าวคนเหล่านั้นให้เขาได้รู้และได้เข้าใจเหมือนกัน
หรือว่าถ้าเกิดไม่แน่ใจส่งมาในรายการ

วันนี้หมดเวลาแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่วนเวียนอยู่ในสังคมไทยมานานมากนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้เราจะตีแสกหน้ากัน
เรื่องอะไรต้องรอติดตามแต่วันนี้หมดเวลาแล้ว
มิ้นกับคุณชุวิตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ